หล่อพระพุทธรูปจะมีวัสดุที่ใช้ในแต่ละขั้นตอน คือ ขั้นตอนการเตรียมต้นแบบพระพุทธรูป มีวัสดุเป็นขี้ผึ้งมาใช้ในการปั้น
ขั้นตอนการทำแม่พิมพ์และการทำหุ่นพระพุทธรูปใช้วัสดุดินนวลดินแก่น้ำมูลวัวทรายลวดตะปูยางพารา
ซึ่งมีการปรับใช้ในภายหลังเช่นเดียวกับปูนซีเมนต์ที่ช่างได้ปรับเปลี่ยนเป็นปูนปลาสเตอร์
และขั้นตอนของการหล่อพระพุทธรูปก็เป็นวัสดุประเภทโลหะเช่นทองเหลือง
ซึ่งช่างจะเรียกว่าเป็นขั้นตอนของการเททองที่หมายถึงการสุมทองหรือการหลอมโลหะ ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหา